ส่วนทีมบอลชายซีเกมนะครับหลังจากที่พลาดไม่สามารถจะคว้าเหรียญทองได้
ก็แพ้ให้กับเจ้าภาพเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศไปแต่ว่าเดินทางกลับมาเนี่ย
โนโพลกิ้งก็บอกนะครับตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วว่าภูมิใจในตัวของนักเตะทุกคนนะครับ
แล้วก็คงไม่มีเวลาเสียใจอะไรมากเนื่องจากว่าต่างคนต่างต้องแยกย้ายกันทำงาน
ตัวมาโน่เองเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการแถลงข่าววันนี้นะครับกลับมารับงานทีมชาติชุดใหญ่ต่อ
ก็จะเก็บตัวฝึกซ้อมกันนะครับต่อเนื่องไปจริงเนี่ยเก็บตัวฝึกซ้อมก่อน
ตั้งแต่สิบหกพฤษภาแล้วนะครับโดยให้เจเด็ดมีลาบกับทางหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนเนี่ยเป็นคนดูแลทีมไปก่อน
ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนะครับที่อุสเบกิสถานเหมือนกัน
แต่โดยรวมก็พอใจกับผู้เล่นทุกคนและภูมิใจด้วยด้วยสถานการณ์และเวลาเตรียมทีมก็ถือว่าเวลาจำกัดมาก
แต่ทุกคนพยายามทำหน้าที่ถึงที่สุดแล้วส่วนการแข่งขัน นะครับ
ในที่จบไปเนี่ยกวินเองครับหนึ่งในตัวแทนของทีมก็บอกว่า
ผลการแข่งขันจะไม่ได้เป็นอย่างที่หวังแต่ทุกคนก็
จะได้นำประสบการณ์และความเจ็บปวดในครั้งนี้ไปพัฒนาให้
เป็นนักเตะที่ดีกว่าเดิมพร้อมชื่นชมน้องในทีมทุกคน

น้องๆนักกีฬาทุกคนนะครับที่ที่ร่วมต่อสู้กันมา ถึงแม้ว่า คือเป้าหมายของเราครั้งนี้คือเราต้องการที่จะคว้าเหรียญ
แน่นอนว่า
ผลการแข่งขันมันออกมาไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังไว้นะครับแต่ว่า ผมหวังว่า พวกเราทุกคนจะได้
ประสบการณ์จากจากการแข่งขันครั้งนี้จากความเจ็บปวดครั้งนี้
แล้วก็นำไปพัฒนาให้ให้เป็นนักเตะที่ดีกว่าเดิม
ไปคุมชุดใหญ่เต็มตัวแล้วก็สมาคมฟุตบอลเวียดนามแต่งตั้งนะครับ
ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับดวนกับทีมจากอาเซียนเนี่ยยี่สิบ นัดนะครับ
ทำสถิติชนะ สิบแปด เสมอ สอง ไม่แพ้แม้แต่เกมเดียว ก็พบไทย สี่ ครั้งชนะ สาม เสมอ หนึ่ง
ก็ชนะในเกมอุ่นเครื่องนะครับปี สองพันสิบเจ็ด สองหนึ่ง ชนะ สี่ศูนย์ ในศึกชิงแชมป์เอเชีย
รอบคัดเลือกนะครับในปี สองพันยี่สิบ ที่จะแข่งขันกันตอนนั้นเนี่ยเจอกันในปี สองพันสิบเก้า
รอบคัดเลือกเนี่ยก็ชนะขาดลอยนะครับเสมอ สองสอง ในซีเกมรอบแบ่งกลุ่มปี สองพันสิบเก้า
และก็ชนะ หนึ่งศูนย์ ในรอบชิงชนะเลิศปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ